ข่าวแรกไปติดตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เมื่อช่วงสักประมาณ ดึกเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ที่บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

กับนักศึกษาที่ฝึกงานเต็มคันรถเลยค่ะ

แล้วรถเนี่ยก็เสียหลักพลิกคว่ำในพื้นที่
บางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น สิบสาม ศพ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพจุดเกิดเหตุเอาไว้ได้ทั้งหมด
พาคุณผู้ชมไปติดตามนาทีเกิดเหตุกันค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ

คือมันเป็นแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะคะ
แต่เป็นวินาทีที่สิบสามชีวิตต้องจบลง
อืม ภาพก็ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ
เห็นวินาทีที่รถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำไหล
ตลบจากเลนขวาของถนนก่อนพุ่งชนฟุตบาทและก็เสาไฟฟ้า
จนร่างของผู้โดยสารที่นั่งอยู่ท้ายกระบะกระเด็นออกมาจากรถ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภบางแก้ว
พร้อมด้วยแพทย์โรงพยาบาลบางพลีและเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง

ไปพบรถกระบะอีซูซูสีเทาทะเบียนผอพึ่งจอจานห้าสามสองสองระยอง

คือดูไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นรถอะ

นอนหงายสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเยินขวางถนนนะคะ
ไปเจอศพผู้เสียชีวิตกระเด็นออกมาจากรถเกลื่อนถนนรวมสิบสองราย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าในจำนวนนี้เนี่ยหนึ่งรายเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
สอบสวนนะคะก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบแปด คนเนี่ย
เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกดแผนกช่างยนต์ค่ะ
เขามาฝึกงานกับอู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ฝึกงานเสร็จแล้วก็เลยกินเลี้ยงฉลองกัน
การฝึกงานอันยาวนานจบลงแล้วนะคะ
ก็กินเลี้ยงฉลองเสร็จก็นัดกันบอกว่าไปดูคอนเสิร์ตหมอลำต่อที่กิ่งแก้วซอยสองก็แล้วกัน
ก็ยกขยงกันไปทั้งแก๊งเลยค่ะเป็นแก๊งเพื่อนกันนี่แหละ
พอดูคอนเสิร์ตจบนั่งกระบะคันนี้นี่แหละค่ะ
จะกลับที่พักภายในซอยกิ่งแก้ว๒๒
ทีนี้ขากลับตรงจุดเกิดเหตุซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบ
ใกล้จะถึงบ้านอยู่แล้วนะ อีกนิดเดียวจริงๆค่ะ อีกนิดเดียวจะถึง
รถกระบะที่ขับมาเนี่ยขับมาเร็วมาก ค่ะ
แล้วมันเสียหลักค่ะพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าที่อยู่เลนขวาสุดเนี่ย
ตามภาพนี้แล้วก็หมุนคว้างแล้วก็ปาดมาที่เลนซ้าย
พลิกคว่ำแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วก็มาจอดตายอยู่ฝั่งซ้ายสุดเนี่ยค่ะ
เมตร คนที่นั่งอยู่กระบะหลังทั้งหมด
กระเด็นออกมาเกลื่อนถนนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที
ก็คือตายในที่เกิดเหตุเนี่ยสิบสองศพด้วยกัน
นางพัทรวรรณชนกเนธวัยสี่สิบเอ็ดปี
แม่ของนายเทียนชัยหนึ่งในผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่าตกใจแล้วก็เสียใจมาก
เธอมีลูกอยู่สามคนนายเทียนชัยเนี่ยเป็นคนกลาง
แล้วเป็นคนดีไม่เกเรไม่เที่ยวเตรเลย
ฝึกงานไกลบ้านก็โทรหาแม่ทุกคืนนะคะ
ที่สูญเสียลูกไป เป็นคนยังไงฮะน้องเป็นคนยังไง อืม ไม่เกเรนะ ดีมากเชื่อฟังแม่ ช่วยงานแม่ทุกอย่าง แม้แต่งานบ้านงานเรือนช่วยพ่อแม่ทำนะ แก ก็ถาม สุขดิบเรื่องครอบครัวทุกอย่างแกไม่ได้พูดเรื่องอะไรถามแต่เรื่องครอบครัวทั้งนั้นเลย ความ หวังของครอบครัว
แกไม่มีรถไงแกก็เลิกงานก็ไปแต่ห้องอย่างเดียวกินข้าว
ส่วนทางด้านของวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษเนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดเผยออกมาจากด้านนายอักษรศิลป์มหาวงศ์ผู้อำนวยการ
วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษเนี่ยมีการเรียกประชุมคณะครูอาจารย์
แล้วก็ผู้ปกครองของนักศึกษาที่ไปฝึกงานแล้วเกิดอุบัติเหตุ
เพื่อที่จะหาแนวทางการช่วยเหลือในการนำศพนักศึกษาทั้งหมด
บำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่บ้านเกิด
ทั้งนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคได้ทำประกันอุบัติเหตุ
กับนักศึกษาทั้งหมดไว้ก่อนที่จะเดินทางไปฝึกงาน
โดยมีทุนประกันรายละหนึ่งแสนบาท
ส่วนการประกันภัยภาคบังคับตามพระราชบัญญัติ
คุ้มครองผู้ประสบภัยจากกรณีเสียชีวิตรถเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
จะได้รับเงินสินไหมทดแทนรายละ สามแสน บาท
โดยวิทยาลัยได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเยียวยา
และก็จะมีเงินช่วยเหลือการจัดงานศพรายละ หนึ่งหมื่น บาท
จากทางวิทยาลัยด้วยนะคะ